เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของคู่กัดเนี่ย

ของนางสมันประทิพเนธนะคะเป็นชาวบ้าน
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยกัดกันเลย
ของก็เลยแบบใช่สองแก๊งนี้เขาเป็นมิตรกันนะคุณ
เขารักกันมากทานข้าวก็ทานข้าวถาดเดียวกัน
กินก็กินด้วยกันนอนก็นอนด้วยกันคลุกคลีกันตลอดเวลาคุณเห็นไหม
หาเห็บหาหมัดให้กันขนาดนี้

คุณเขารักกันเขาช่วยกันทำความสะอาดร่างกายนะคะ
คือน้องหมีเนี่ยคือสุนัขพันธ์ไทยตัวดำเนี่ยชื่อน้องหมี

น้องหมีเนี่ยนะเป็นหมาที่ใจดีมีน้ำใจกับน้องเหมียวมาก

เพราะว่าเวลาให้อาหารร่วมกันแบบนี้นะคะ
หมีเนี่ยจะไม่มีทีท่าห่วงคือปกติเนี่ยหมาสุนัขเนี่ย

ใช่เดี๋ยวอีกทีได้ไหม

ก็คือจะแบบปล่อยให้แมวเนี่ยมากินร่วมกันอย่างแบบ

กันมากนะคะแล้วก็จะคอยทำความสะอาดให้กันและกัน
ซึ่งเจ้าของยังเล่าให้ฟังเพิ่มอีกด้วยว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแมวออกลูกแล้วก็ทิ้งลูกกรอกแมวเอาไว้ให้สองตัวคุณ ลูกกรอกแมว ลูกกรอกแมว
แล้วพร้อมกับรกอีกพวงหนึ่ง
คือสมัยก่อนเนี่ยความเชื่อคนเชื่อว่า
ถ้าเกิดว่าแมวเนี่ยทิ้งรกเอาไว้เนี่ย
จะเหมือนแบบเอาไปทำเครื่องรางของขลังเป็นสิริมงคล
เพราะว่าปกติเวลาแมวคลอดลูกปั๊บ
มันจะกินรกตัวเองมันจะไม่ให้คนเห็น

ใช่ค่ะเจ้าของเขาก็เลยนำรกแมวเนี่ย
ไปเก็บไว้บูชานะคะเขาบอกตั้งแต่บูชามาก็
พบว่าชีวิตมีแต่สิ่งดีเข้ามาตลอดเลยนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของเขานะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าเราให้ดูความน่ารักนะคะ
เอ็นดูของเพื่อนซีต่างสายพันธุ์ที่
เห็นได้บ่อยมากขึ้นว่าเขาไม่ได้เป็นคู่กัดกันตลอดไปอะนะ ครับ อืม
บ้านดิฉันอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยเลี้ยงหมากับแมว

ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็คุ้นเคยกันมันก็ไม่กัดกันนะนะ

แมวไม่กัดแมวตบตบ

แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันรู้จักกันแล้วคุ้นเคยกันแล้ว

ตัวแมวก็คิดว่ามันเป็นหมาไงแต่หมาก็คิดว่าเป็นแมว

จะเลี้ยงหมาแบบไหนก็ต้องเลี้ยงให้ดีนะ

แล้วแต่บางคนเขารักมากก็นอนด้วยกันก็ได้

คนสุนัขแมวอะไรอย่างนี้

ซื่อสัตว์เนาะเรื่องราวดีเอามาฝากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ